ค่ะก็คาดว่าสาเหตุเกิดจากความหึงหวง
บวกกับเรื่องเงินด้วย
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในโรงงานแห่งหนึ่งนะคะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
คือเลขาผู้จัดการบริษัทนี้ถูกยิงกลางหน้าผากเลยนะคะ

คนยิงก็คือผู้ชายที่มาติดพันธุ์นี่แหละค่ะ
คือผู้ชายเนี่ยก็คบหากับฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แต่ฝ่ายหญิงจับได้ว่าผู้ชายมีครอบครัวแล้ว

ฝ่ายชายให้เงินฝ่ายหญิงใช้เป็นแสน
พอผู้หญิงไม่ยอมคืนดีด้วยก็หาเรื่องทวงเงิน

ตำรวจสพบังพลีจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งนะคะ

อยู่ในอาคารของโรงงานบริษัทไทย
อยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวสุพรรษาผู้เพชร

เป็นเลขาผู้จัดการของบริษัทนี้ค่ะ
จมกองเลือดอยู่ที่พื้นของโรงงานนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
ถูกยิงที่กลางหน้าผากเลยค่ะ
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าคนก่อเหตุ
คือนายเจษดาหอยสังอายุสามสิบห้าปี
เป็นอดีตพนักงานคิวซีของโรงงานนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางปากซอย
่งหน้าไปทางถนนเทพารักษ์
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าคือก่อนหน้านี้
ผู้ตายกับคนก่อเหตุเขาทำงานที่เดียวกัน
คนก่อเหตุมาติดพันธุ์ผู้ตาย
แล้วก็ให้เงินผู้ตายไปแสนกว่าบาทนะคะ
แต่ผู้ตายมารู้ทีหลังว่าตัวคนก่อเหตุเขามีครอบครัวอยู่แล้ว

แต่ผู้ก่อเหตุก็พยายามจะง้อขอคืนดี

ตัวคนก่อเหตุเคยขู่ฆ่าผู้ตายมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
แถมบอกด้วยว่าเคยยิงคนตายมาแล้วนะ

ทีนี้ค่ะผู้ตายเขาก็ไม่เล่นด้วยไม่ยอมกลับไปคืนดี
ผู้ก่อเหตุก็เลยหาเรื่องทวงเงินที่ยืมไปที่ให้ผู้ตายไปแสนกว่าบาทนะคะ
ผู้ตายเขาบอกว่ายังไม่มีเงินคืนให้

ผู้ก่อเหตุเขาขี่รถจักรยานยนต์มาหาผู้ตายที่บริษัท
แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่ผู้ตายกำลังเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ
ผู้ก่อเหตุเดินสวนเข้าไปในบริษัทเลยนะ
แล้วก็ทวงถามเงินแสนที่ผู้ตายเอาไป
ผู้ตายตอบว่ายังไม่พร้อมจะคืนเงินให้
ทีนี้แหละผู้ก่อเหตุชักปืนลูกโม่จุดสามแปดออกมาเลยค่ะ
ยิงกลางหน้าผากเลยค่ะ

ตัวนายเจษดาคนก่อเหตุเดินออกจากห้องแบบสบายใจ

ขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าโรงงานแล้วก็หลบหนีไป

ตำรวจภูทรบางพลีจับตัวนายเจษดาได้นะคะ
จับได้ขณะที่หลบหนีเข้าไปในห้องพักที่บางพลีซิตี้
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณกิโลนึงอะค่ะ
เก็บข้าวเก็บของเตรียมหนีแล้ว
ตำรวจจับได้พร้อมยึดอาวุธปืนจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตญาติก็ติดต่อขอรับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในอำเภอวังทองจังหวัดสะแก้วค่ะ